สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ Express News ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ขณะนี้ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ
กำลังจะเริ่มสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปร่วมสวดมนต์
เพื่อที่จะเป็นสิริมงคลรับปีใหม่นะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณกมลวันการีพัฒน์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดอรุณค่ะ
บรรยากาศสดที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้ค่ะ
กำลังจะเข้าสู่พิธีสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ซึ่งจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะคือบริเวณโดยรอบพระปราง
มีประชาชนค่ะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีเป็นจำนวนมากค่ะ
ประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ก็ต่างมาจับจองพื้นที่ทั่วบริเวณวัด
พร้อมเข้าร่วมสวดมนต์ค่ะ ออนประภากิติยาฤชิตชาวกรุงเทพมหานคร

ธุรกิจที่ทำอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ใสนะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดีก็กุ้มใจเหมือนกันก็เลยคิดว่ามาสวดมนต์เผื่อจะปีหน้าจะดีขึ้น
อยากจะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีเศรษฐกิจที่ไม่ดีไป
ปีหน้านี้ขอให้เศรษฐกิจของประเทศดีขึ้น
เพื่อเราจะได้ไปด้วยกันกับเขาได้

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ประธานในพิธีสุรางรัฐจิราธิวัฒน์
ได้มาเปิดงานจุดทูบเทียนบูชาพระรัตนาไตร
และจุดเทียนทองน้อยหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
สำหรับคืนนี้นะคะในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
จะเริ่มสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า
ด้วยบทสันเสริญคุณพระรัตนาไตร
และในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาประธานในพิธี

สลับกับการตีกรองเก้าครั้ง

บทสวดชัยมงคลคาถาพาหุง
เป็นการสวดมนต์เพื่อให้ชนะอุปสรรคทั้งปวง
พบความสำเร็จในปีใหม่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีตลาดประชารัฐวัฒนธรรม
ที่นำของดีของอร่อยทั้งอาหารคาวหวาน
จากชุมชนปกอรุณและชุมชนย่านกดีจีน
มาไว้บริการฟรีให้กับประชาชน
ที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีด้วยค่ะ
ยังเหลือเวลาอีกเกือบสองชั่วโมงนะคะ
สำหรับประชาชนค่ะที่ยังสนใจจะเดินทางมา

ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแห่งนี้นะคะ

ในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมตักบาทพระสงฆ์
จำนวนหนึ่งร้อยรูปในเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ขอบคุณคุณกมลวันด้วยนะคะ และนี่คือ Express News ยี่สิบสองนาฬิกาสวัสดีค่ะ